ยากาศยังไม่มีกฎหมายออกมาควบคุมการใช้กัญชากัญชงใช่ไหมคุณผู้ชม
คนเขาเป็นห่วงว่าเฮ้ยบางที่เนี่ยอย่างใกล้สถานศึกษา
ที่ไว้กดกาแฟกดเครื่องดื่มมันมีเมนูกัญชาด้วยเหรอ
ทางแพทย์เขาก็ยังไม่แนะนำนะให้เด็ก กินหรือว่าบริโภคอะไรที่มีส่วนผสมของกัญชานะ ทีนี้ครับทางเต่าบินนะเพจ Facebook เต่าบิน
เขาก็ตอบรับเรื่องนี้ว่องวัยนะ
เขาออกประกาศเลยครับว่าเต่าบินขออนุญาตปิดจำหน่ายเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของกัญชา
เพื่อสนับสนุนและสอดรับกับประกาศกระทรวงสาธารณสุข
ว่าด้วยเรื่องสมุนไพรควบคุมกัญชา
นอกจากนี้ครับยังโพสต์โชว์ผลตรวจสอบสารสกัดกัญชาของเต่าบินด้วยนะ
ว่ามีปริมาณเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่า ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ตามที่กฎหมายกำหนดครับครับค่ะ
คนก็มาคอมเมนต์กันเพียบเลยแต่คุณผู้ชมถ้าลองเข้าไปดูในเพจของเต่าบินเนี่ย
คอมเมนต์เป็นแง่บวกนะพี่ปุ้ย คอมเมนต์ชื่นชมกัน อืม
ชื่นชมบอกว่าชื่นชมทางเต่าบินที่ตอบรับกับมาตรการที่งงๆของภาครัฐ
นี่คือชมเต่าบินแต่ ด่ารัฐเหรอคะ?
ขีดเส้นใต้คำว่ามาตรการงง
อาจจะไม่ได้ด่าอาจจะเรียกว่าตำหนิ งงตำหนิ
ตำหนิบอกว่าเออมันก็ยังงงอยู่นะ
ปลดล็อกทั้งทีแต่เออยังไม่ได้มีอะไรมาควบคุมที่มันชัดเจนนะ
หลายคนก็บอกเสียดายเสียดายเมนูนี้ชอบเลย

บางคนบอกเออเสียดายเสียดายอยากกิน
ส่วนใหญ่ก็เป็นคอมเมนต์ในเชิงชื่นชมนะครับทางเต่าบิน
เขาเริ่มใช้มาตรการคุมเข้มร้านอาหารในโรงเรียนกันแล้วครับว่า
ห้ามเลยนะร้านอาหารในโรงเรียนห้ามมีส่วนผสมของกัญชาหรือกัญชงในอาหาร
หรือว่าในเครื่องดื่มโดยเด็ดขาดนี่จะมีป้ายแบบนี้บอกไว้เลยนะครับ
โดยที่โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนครับติดประกาศหน้าร้านอาหารกว่า ห้าสิบ ร้านในโรงเรียน
ให้เป็นพื้นที่ปลอดกัญชาครับ ร้านไหนทำผิดเนี่ยนะจะมีกฎ มีระเบียบบทลงโทษตามข้อตกลง
ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีอันนี้ก็เป็นไปตามที่ รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาท่านบอกไว้
ว่าโรงเรียนทั่วประเทศไทยจะต้องเป็นพื้นที่ปลอดกัญชากัญชงครับ